เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะ
จาก สองสี่เก้าเก้า ถึง สอง เท่าไหร่นะ
ปีผ่านไปดิฉันว่าบางพื้นที่อันทภาณก็ยังคงครองเมืองนะคะ
สมุทรปราการค่ะวัยรุ่นสองกลุ่มมากันเป็นกลุ่มเลยค่ะ

นี่คุณดูนะ มามอไซค์เป็นรถยี่สิบสามสิบคันนับหัวสามสิบสี่สิบคนสองกลุ่ม
แล้วสุดท้ายปลาระเบิดใส่กันไล่ฟันกันไล่ยิงกัน
แล้วชาวบ้านที่เขาไม่รู้อีโน่อีเหน่คุณดูสิ

นี่คือความเดือดร้อนของพี่น้องชาวสมุทรปราการค่ะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือบริเวณหน้าหมู่บ้านพฤกษาแปดสิบสองหน้าหมู่บ้านด้วยอะ
ตำบลในคลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นวันพุธที่ผ่านมาคุณผู้ชมจะเห็นนะคะ
กลุ่มแรกมาก่อนขี่มาบนถนนคู่สร้างประชาอุทิศ
นั้นก็มีกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งนี่ค่ะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสวนทางมาแล้วมาจอดข้างทาง
หลังจากนั้นก็ไล่กันกลางถนนค่ะบางคนถืออาวุธคล้ายมีดดาบยาวนะคะ
มาด้วยแล้วก็ไล่ทำร้ายร่างกายกันคุณคุณดูนะ
หนึ่งกลางวันแสกสองในที่ชุมชนแล้วสามหน้าหมู่บ้าน
คนอยู่เยอะค่ะหลังเกิดเหตุนะคะตำรวจในท้องที่ไปตรวจสอบ
ไปพบคนได้รับบาดเจ็บดีแล้วแหละก็เป็นแก๊งนั้นแหละค่ะ
เป็นอยู่ในสองกลุ่มนั่นแหละค่ะสามคนนะคะ
ดีนะที่ชาวบ้านไม่โดนลูกหลงตรวจสอบเพิ่มเติม
เป็นเยาวชนชายอายุสิบหกปีทั้งหมดเป็นนักเรียนอาชีวะ
คนแรกเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยคนที่สองมีบาดแผลถูกฟันเข้าที่มือขวา
ส่วนอีกคนนึงค่ะคนนี้หนักหน่อยมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่แก้มขวา
แต่ว่ากระสุนไปฝังในไม่ทะลุนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมดูนะคะ
นี่คืออาการบาดเจ็บนะคะเยาวชนชายุสิบแปดปีเพื่อนของผู้บาดเจ็บเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ มุ่งหน้ากลับบ้านขี่มากันเยอะขนาดไหน
คันสี่สิบคนคันละสองคนคูณสองเข้าไปสี่สิบคนค่ะ
ระหว่างทางเกิดไปสวนเข้ากับกลุ่มคู่อริที่ขับมาเป็นกลุ่มเหมือนกันนะฮะ
จากนั้นอีกฝ่ายเปิดฉากก่อนเลยปลาระเบิดใส่กลุ่มของตนเอง
แล้วลงมาไล่ฟันไล่ยิงก็เลยทำให้เพื่อนตัวเองเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะ แล้วเราเคยมีปัญหากับสถาบันคู่อริเออคู่กรณีเราเมื่อวานไหม ไม่เคยเลยเหรอ อ๋อ ตอนนั้นเหตุเกิด ไม่เคยครับ ไม่เคยเลยครับ
ก็เลยขับรถหนีขึ้นไปครับ ใช่แล้วมันก็วนไปหา เพื่อนผมไล่ฟันเพื่อนผมอีก อ๋อคือเราหนีมาก่อน
ทีนี้อาการอาการของผู้บาดเจ็บทั้งหมดตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
คุณผู้ชมตำรวจบอกว่าก็ต้องมีการส่งกำลังไปดูแลนะคะ

เพราะว่าอีกมุมหนึ่งก็กลัวเรื่องของว่าคู่อริจะกลับมาล้างแค้
กลายเป็นว่าทะเลาะวิวาสในโรงพยาบาลอีกนะคะ
ส่วนเรื่องของเอ๊ะรู้ตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดหรือยัง
รองผู้การจังหวัดสมุทรประการพันธ์ตำรวจเอกวิชิตบุญชินวุฒิกุลนะคะ
บอกว่าตอนนี้รู้ตัวคนที่ก่อเหตุแล้ว
เดี๋ยวจะเชิญตัวมาสอบปากคำต่อไป
ส่วนคนที่เป็นเยาวชนพ่อแม่ต้องรับผิดชอบด้วย
ตามพรบคุ้มครองเด็กนะคะ